ศิลปินนักร้องลูกทุ่งหลายต่อหลายคนนะคะ
เดี๋ยวนี้เขามีงานทัวร์คอนเสิร์ตฝั่งยุโรปกันเยอะแยะมากมาย
หลายต่อหลายคนรวมไปถึงล่าสุดอย่างไผ่พงศธร
ก็เตรียมที่จะเดินทางไปทัวร์ยุโรปด้วยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตถึงสิบเอ็ดโชว์เจ็ดประเทศ
ทั้งประเทศสวีเดนเยอรมันฟินแลนด์นอเวย์เดนมาร์สวิสเตอร์แลนด์และอิตาลี
โอ้โหดิฉันพูดชื่อไปแล้วก็เหนื่อยเลยนะคุณถึง

แถมในสี่โชว์สุดท้ายจะมีนักร้องลูกทุ่งคู่จิ้น
พี่ตายอรไทยไปร่วมแจมด้วยนะ
ภาพบรรยากาศในวันออกเดินทางเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าอบอุ่นแล้วก็น่ารักสุดเลย
เพราะว่าบรรดาแฟนคลับเขาเอาป้ายไฟป้ายไวนิวไปเชียร์กันแบบคึก
มีป้ายหนึ่งน่ารักมากคุณผู้ชม

ฝากแฟนเพลงที่ยุโรปบอกว่า

ข้าวเหนียวอาหารอีสานเห็ดให้อ้ายกินนำเด้อจ้า
ดิฉันออกสำเนียงไม่ค่อยเหมือนแต่ว่าได้จับใจความได้ประมาณว่าทำกับข้าวให้เขากินหน่อย
อาหารอีสานอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะจ๊ะอย่างนี้
ส่วนใครที่คิดว่าการเดินสายจะมีดราม่าเหมือนศิลปินคนอื่นหรือไม่
พี่ไผ่บอกเลยว่าไม่มีแน่นอนเพราะเป็นการติดต่องานผ่านค่ายมีการตกลงทำ สัญญากันอย่างถูกต้อง ทุกอย่างค่ะ อืมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาส่งวันนี้ด้วยแล้วก็รวมไปถึงแฟนเพลงทุกคนที่ส่งกำลังใจผ่านทั้งเราของ Facebook Instagram หรือว่าทางของแฟนเพจก็ดีนะครับแล้วก็กำลังใจต่างๆในทุกช่องทางนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังโอกาสที่ดีจากผู้จัด